ไปสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติกันหน่อย
ช่วงนี้ไปเที่ยวกันได้แล้ว
แต่ว่าคราวนี้ไปสัมผัสธรรมชาติกลางภูเขาเขียวขจีล้อมรอบริมคลองศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีจ้า
อยู่หมู่ที่สี่ตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานีจ้ะ
บอกเลยว่าบรรยากาศนี่ดีมากคุณดูสิคะเขียวขจีไปหมดเลย
ตอนนี้ก็มีบรรดานักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากางเต็นท์นอนริมคลองศกกันนะ
ซึ่งที่นี่นะคะบอกเลยว่าเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวสายนอนเต็นท์มาก
เพราะว่าเราเนี่ยจะได้นอนเล่นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติริมคลอง
แล้วก็รายล้อมไปด้วยภูเขาหินปูนที่เป็นเอกลักษณ์ของคลองเขาศกนี่นะคะ
คุณสุภกิจจันทันค่ะหนึ่งในนักท่องเที่ยวก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จุดเริ่มต้นของการเที่ยวแคมป์เนี่ยนะเกิดจากกลุ่มเพื่อนที่ขับขี่บิ๊กไบค์เนี่ยมาเยี่ยมบ้าน
จากนั้นก็มาตัดย่าหน้าตรงที่ดินริมคลองซึ่งเป็นพงหญ้ารกเนี่ย
แล้วก็ปูเสือนั่งสังสรรค์กันเนี่ยแหละค่ะจากครั้งนั้นเนี่ย
ทำให้คุณสุภกิจเกิดความคิดเลยว่าอยากจะให้คนอื่นได้มาสัมผัสธรรมชาติที่บริสุทธิ์
เพราะว่าอยากจะแบ่งปันความสุขให้กับทุกคนที่มาเยือนครับ
จุดเด่นนะคะจุดเด่นก็คือตรงใกล้ริมคลองศกที่น้ำใสมากๆเนี่ย
สามารถลงเล่นน้ำแบบนี้ได้ นี่คุณลงไปแช่ไปสัมผัสกับธรรมชาติแบบเต็มที่เลยอะ
พอตกค่ำก็สามารถทำกิจกรรมรอบกองไฟกันได้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับนักท่องเที่ยวสายเต็นท์
หรือนักท่องเที่ยวทั่วไปที่ต้องการจะเปลี่ยนแนวมาสัมผัสธรรมชาติ
อีกหนึ่งจุดที่อากาศดีสุดของประเทศไทยก็แนะนำเลยเพราะว่า
อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสุราธานีแบบนี้
แวะมาเที่ยวกันได้ที่เขาโปนเนเจอร์แคมป์ค่ะอยู่ที่ตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างให้ไว้แล้วติดต่อสอบถามเลย ศูนย์ เก้า เก้า
เห็นแล้วอยากไปไปปิ้งย่างไปแคมปงแคมปิ้งแบบนี้นะ
โอ้โหคุณลองคิดดูนะว่าเราไปสัมผัสกับธรรมชาติที่แบบเขียวขจีแบบนี้
แล้วช่วงที่ธรรมชาติมันฟื้นฟูแล้วมันจะมีความสุขขนาดไหน
มีโอกาสก็อยากให้ไปเที่ยวกันนะคะ